ที่สาวคนนี้บ้างดีกว่าทัพทิมอัญญาริน
โดยยอมรับนะคะว่างงกับข่าวเหมือนกันนะคะพี่
แต่ไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะเพราะว่าไม่ใช่เรื่องจริงอย่างแน่นอน
แล้วก็ขอเลยนะขอเลยชาวเน็ตเนี่ยให้เสพข่าวอย่างมีสติกันด้วยค่ะ

ไม่ทราบเลยค่ะอันนี้คือแบบไม่รู้เรื่องเลย

ก็ชื่อผลไม้แต่ว่าทัพทิมเปรี้ยวเหรอไม่เปรี้ยวนะ หวานนะคะ
ก็เข้าใจว่าคนอาจจะแบบว่าโยงได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เรื่องของอักษรยอดต่างหรือว่าคำใบ้ต่าง
ก็คิดว่าก็เป็นเรื่องปกติแต่เคลียร์ชัดเจนค่ะ
ไม่มีอะไรค่ะไม่เคยรู้จักด้วยค่ะ

ถือว่าเสพเพื่อความบันเทิงแล้วก็ใช้วิจารณญาณกันสักนิดนึง